ทีนี้มาดูกรณีการที่ตำรวจและฝ่ายปกครองค่ะไปบุกจับเซียนพนันนะที่จังหวัดศรีสะเกด
แต่ความพีคมันไม่ธรรมดาเพราะว่าการบุกจับครั้งนี้ค่ะจู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะมาฟิวมาจอดค่ะ
แล้วตะโกนมายุ่งเขาทำไมเขาเล่นกันสนุกสนาน
แล้วรู้ไหมคะว่าคนที่พูดน่ะคือนายกอบต.

อยู่บ้านนอกมันมั่วสุมอะไรคุณพรกฉุกเฉินเนี่ยเขาประกาศใช้ทั่วประเทศ
ฟังอีกครั้งนะคะแล้วที่สำคัญที่คุณบอกว่าอยู่บ้านนอกมั่วสุมได้
โควิดมันไม่มีเนี่ยโควิดมันไม่ได้เลือกสถานที่นะว่าบ้านนอกมันไม่ไป
แม่บอกมาจับอะไรไพ่ใบเล็กเอามันก็ผิดอยู่ดี
ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่ฝ่ายปกครองอำเภอปรางกู่กับตำรวจนะคะ
ไปจับกลุ่มนักเล่นพนันที่กระท่อมปลายนาท้ายหมู่บ้านว่าน
หมู่ที่แปดตำบลสำโรงประสาทอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ที่สุดแล้วสามารถจับกลุ่มนักพนันได้ทั้งหมดสี่คน
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่จู่อย่างที่บอกไป
มีรถกระบะพุ่งมาจอดด้วยความเร็วเลยนะ
เกือบจะชนเจ้าหน้าที่ค่ะทันทีนั่นเอง
ทันดีนั่นเองคุณผู้ชม ที่นายกอบตแห่งหนึ่งนะคะ
ตะโกนใส่เจ้าหน้าที่บอกว่ามาวุ่นวายอะไรตรงนี้
เขาเล่นพนันกันสนุกอยู่ในส่วนของเขา

และยังท้าทายเจ้าหน้าที่บอกว่าผมไม่กลัวพวกคุณหรอก
พอเจ้าหน้าที่พูดถึงเรื่องของประเด็นการมั่วสุมเสี่ยงโควิด
นายกอบตบอกอยู่บ้านนอกจะพูดถึงทำไม

เรื่องที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมในอำเภอปรางกู่ยืนยันเลยนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
จะไม่ให้มีการลักลอบเล่นการพนันเด็ดขาด
โดยเฉพาะช่วงนี้มีมาตรการคุมเข้มป้องกันการ

แล้วก็ได้ทำหนังสือถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน

หากหมู่บ้านไหนมีการลักลอบเล่นการพนัน
ถือว่าผู้ใหญ่บ้านบกพร่องต่อหน้าที่
และจะดำเนินการทางวินัยด้วยนะคะ

ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกดคุณวัฒนาพุทธิชาติ
บอกว่าได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบมาแล้วนะคะ

ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วน
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวต้องรอฟังด้วยว่าเสียงที่พูด

แล้วเหตุฉะไหนเล่าทำไมถึงพูดเช่นนี้ลักษณะคือ
เหมือนให้ท้ายนักเล่นพนันน่ะ